คุณผู้ชมดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เป็นเหตุการณ์ระทึกเกิดขึ้นค่ะ
คือขณะที่กำลังย้ายเสียรพระพุทธรูปขนาดใหญ่ที่อายุทยา
ปรากฏว่าเสียนมาพลาดแล้วก็หล่นลงมาพังถล่มลงมา
ได้รับความเสียหายชาวบ้านตอนนั้นเขาไปทำบุญวันออกพรรษากันอยู่

ชาวบ้านบอกว่าเป็นลางบอกเหตุร้ายอะไรหรือเปล่า
ความเชื่อนะ ครับอืมดูภาพกันหน่อยค่ะ
โอ้โหคือเป็นเสียงที่งามมากนะฮะ
ใช่ค่ะเหตุการณ์นี้อยู่ที่วัดศรีประชา
ที่อำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
คือจังหวะนั้นกำลังจะย้ายเสียนพระพุทธรูปขนาดใหญ่

แล้วความสูงขององค์พระเนี่ยสิบสี่เมตร
ขนาดหน้าตักเก้าเมตร
ซึ่งเสียนนี้ตั้งอยู่บริเวณด้านหน้าสาราการประเรียน
ตอนนั้นกำลังยกออกจากฐานนะคะคุณผู้ชม
เกิดการผิดพลาดขึ้น
แล้วก็เลยทำให้เสียนพระพังถล่มลงมา
ชาวบ้านที่รอทำบุญอยู่ก็ตกอกตกใจนะคะ
แต่เหตุการณ์นี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บค่ะ
แล้วสาเหตุที่เสียนพระพังถล่มลงมาแบบนี้
ผู้รับเหมาบอกว่าเสียนพระมีน้ำหนักมากค่ะ
ตอนยกเนี่ยเมื่อกี้คุณผู้ชมจะเห็นภาพ
ลักษณะของเสียงพระก่อนจะพังคือน้ำหนักจะเทไปข้างหน้า
พอน้ำหนักเทไปข้างหน้าปั๊บเชือกที่ผูกเลยขาด
ล้มคว่ำเสียหายทั้งเสียนเลยนะคะ
แต่ว่าผู้รับเหมาบอกว่าเดี๋ยวจะชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมด
เพื่อสร้างเสียงพระพุทธรูปขึ้นมาใหม่
ผู้สื่อข่าวของเราค่ะก็เดินทางไปที่วัดศรีประชา
ไปตรวจสอบปรากฏว่า เสียนพระพุทธชยันตีศรีประชาน้ำหนักหกตัน
หลุดคว่ำลงมาแล้วก็ได้รับความเสียหายแบบนี้ค่ะ
คนงานตอนที่ทีมข่าวเราไปเจอนะ
คนงานกำลังเก็บพวกเศษกระเบื้องเศษก้อนอิด
ที่แตกกระจายอยู่เต็มพื้นแบบนี้ค่ะ ครับ
ทางด้านชาวเชียงใหม่ก็คือนางโสพีจันทราช
ซึ่งเป็นคนดำเนินการติดตั้งเสียงพระ
เปิดเผยถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
บอกว่าเหตุการณ์นี้เป็นความผิดพลาดตอนที่กำลังเคลื่อนย้ายเสียนพระ

เจ้าหน้าที่ประเมินน้ำหนักของเสียนพระไว้แล้ว
จะใช้เครนยกขึ้นมาตอนแรกประเมินเอาไว้ห้าตัน
แต่พอเสียงพระที่สั่งทำมาถึง
ปรากฏว่าน้ำหนักมันไม่ใช่อย่างที่ประเมิน
คือมันมากกว่าก็คือมีน้ำหนักหกตัน
คุณผู้ชมถึงแม้ว่าเลขมันจะคลาดเคลื่อนแค่หนึ่งเนี่ย

มันเกินขีดความสามารถที่รถเครนจะยกขึ้นได้ไงคะ

กันพื้นที่กันไม่ให้คนเข้าไปใกล้
เพราะว่าไม่รู้ว่าจะเกิดอุบัติเหตุหรือเปล่า
แต่ทีนี้พอเครนยกเสียนพระขึ้น

น้ำหนักก็เลยเทไปทางด้านหน้าเสียงพระ
แล้วก็ทำให้เสียงพระล้มคว่ำแบบที่คุณผู้ชมเห็น
แล้วยืนยันนะว่าเหตุการณ์นี้เป็นอุบัติเหตุจริง

ไม่ได้เป็นลางบอกเหตุร้ายอะไร
ซึ่งทางเจ้าของรถเครนบอกว่า
เดี๋ยวจะชดใช้ค่าเสียหายให้
จะสร้างเสียงพระพุทธรูปนี้ขึ้นมาใหม่แทนเสียงเดิม
และจะดำเนินการติดตั้งให้เรียบร้อยด้วยนะคะ

อยากให้มีเสียงพระพุทธรูปอยู่ที่วัดแห่งนี้
ชาวบ้านก็เลยบอกว่าเป็นลางร้ายหรือเปล่านะฮะ

ทางคนที่ทำพังเขาก็จะชดใช้
แล้วก็บอกว่าไม่เกี่ยวกับลางร้ายใดนะครับ